อีกหนึ่งคนที่เชียงใหม่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเครียดปัญหาส่วนตัว
รุมเราเช่นเดียวกันจู่ไปกระโดดน้ำหวังฆ่าตัวตาย

ด้วยความอารามตกใจก็ตะเกียกตะกายก็ว่ายน้ำเป็นแล้วครับ
ยไปก็ร้องไห้ไปโวยวายกันไป
คือจริงแล้วเวลาคนส่วนใหญ่คนคิดฆ่าตัวตาย

มันวูบนั้นแต่พอถึงจังหวะหนึ่ง

กระทงว่ายน้ำท่าแบบนี้ฮะลอยไป

ผู้หญิงสาวคนนี้อายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้านี่แหละครับ

ชาวบ้านเห็นก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ครับ
แจ้งตำรวจสพช้างเผือกมาที่เชียงใหม่

รีบไปยังจุดเกิดเหตุอันนี้คือ
ที่ใต้สะพานรเก้าในพื้นที่ตะบนช้างเผือก

ผู้หญิงคนนี้กำลังไหว้ท่าแบบ

แล้วก็ร้องไห้ไปด้วยไหว้วนไป

จะอันตรายจะจมน้ำไปก่อนก็เลยต้องเอาเรือท้องแบนเนี่ย

พอนำตัวผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาก็นั่งสงบสติ

อย่างที่เห็นแล้วครับวนไปวนมาก็ยังคง
อะโวยวายอยู่พูดไปก็ร้องไห้ไป

เหมือนจะเมาเหล้าด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

เป็นคนจากพื้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่

พยายามจะถามข้อมูลก็ไม่ได้อะไรเลยจากตัวเธอเลยนะครับก็เลยต้องควบคุมไปสงบสติอารมณ์ต่อที่สภ.ช้างเผือกครับก่อนที่จะประสานญาติให้มาติดต่อรับตัวกลับไปดูแลกันต่อไป